เพราะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันแห่งความหวังของใครหลายคนนะคะ
ไปกันที่สาวหลิวอาจารยาค่ะดูซิว่างวดนี้เธอจะให้โชคแฟนบ้างหรือเปล่า
อย่าทำให้บันเทิงไทยรัฐผิดหวังนะน้องหลิวนะ
เมื่อวานนี้ค่ะช่วงค่ำเนี่ยเดินทางไปทำบุญที่วัดเจดีหอยจังหวัดปฐุมธานี
ขอพรไหว้พระนะคะแล้วก็ร่วมพิธีมงคลภายในวัดค่ะ
โดยสาวหลิวเนี่ยก็ได้ส่งคลิปภาพสุดพิเศษมาให้กับบันเทิงไทยรัฐด้วย
พร้อมกับบอกว่าครั้งนี้ตั้งใจมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ
ให้ท่านช่วยดนบันดาลให้เธอประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องงานแล้วก็ขอให้แฟนนะคะมีแต่ความรักและความเมตตากับ
เธอไหนลองส่องดูซิว่าได้เลขอะไร
และเมื่อไปวัดสาวหลิวนี่ไม่พลาดเสี่ยงเซียมซีคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่พี่แจ๊คบอกไป มันปังปังมันชัด ค่ะ
พูดอีกทีสิพูดอีกทีสิ
เลขใบเซียมซีที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
นั่นแหละค่ะน้องหลิวถึงกับแก้มปิเลยนะคะ
เพราะว่าอะไรคำทำนายในใบเซียมซีนี้บอกว่า
จะมีคนเมตตาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมีแต่โชคลาภ

ต่อกันเลยบ้างดีกว่านะคะกับหนุ่มคนนี้

คนนี้ค่ะต้องบอกว่าเกือบจะขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่ออีกคนนึงแล้ว
หลังให้โชคแฟนเพลงติดติดกันมาแล้วหลายงวดโถพ่อคุณห้าเจ็ดสี่

ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเดินทางไปไหว้ขอพรท้าเวสวรรณ
ให้ผลงานเพลงล่าสุดเกินซียือ
ปังจ้ะเจ้าตัวก็ไม่พลาดขอเลขมงคลมาเอาใจแฟนเพลงนักเสี่ยงโชคด้วย
ว่าแต่จะได้เลขอะไรจ๊ะไปฟังชัดเลยค่ะ
มีตัวเลขมาฝากครับหนึ่งแปดครับผมหนึ่งแปดครับผมคิดว่า
เพราะว่าผมก็ในครั้งที่แล้วก็เฉียดไปแล้วครับผม

หนึ่งเปียดหนึ่งเปียด แต่ถ้าหนึ่งเปียดออกงวดนี้ก็นะหนักกันอยู่หลายคนเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เอ้าไปกันต่อค่ะที่วัดอุทุมพรารามหรือว่าวัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรี
เมื่อวานนี้นี่คุณผู้ชมเขามีพิธีบวงสวงวันคล้ายวันเกิดครบรอบห้าปี
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดูนะมีการตั้งเครื่องบวงสวงหัวหมูสุราปลา
ผลไม้เก้าอย่างขนมหวานเก้าอย่างเค้กเก้ากล่องและบายสีเก้าชั้นเลขเก้าเลขมงคลไง
โดยมีนักร้องหนุ่มดาวรุ่งสันไมทองคำและพี่เต็งหนึ่งดอกกระโดน
พร้อมกับพ่อแม่พี่น้องกว่าห้าร้อยคนมาร่วมพิธีด้วยนะคะ
น้องสันเนี่ยนะจุดประทัดบวงสวงด้วยพี่แจ๊คได้เลขหางประทัดเลขอะไรเอาช่วยกันดู อ๋อ
ก้าศูนย์เจ็ด และสามสามเห็นบ่
เลขยังไม่จบเลขยังไม่จบคุณเห็นไหมเขาถือฝาอะไร
ฝาเครื่องดื่มชูกำลังเปิดฝาออกมาปรากฏเห็นเลข
โอ้โห หกแปดสี่เขย่ายังไงก่อนยักษ์ขนาดนี้อะแล้วต้องบอกว่าระหว่างทำพิธีบวงสรวงอยู่นาน
เกิดเหตุอัศจรรย์ใจค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอยู่นี่นกพิราบเป็นพันพันตัว
บินวนร่อนไปร่อนมาอยู่หลายรอบเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะที่หน้าอ่างน้ำมนต์หน้าพ่อขุนช้าง
ค่ะมีเลขหกนะคะมีเลขห้าค่ะมีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขสามด้วย
สามอยู่ข้างล่างสามอยู่ข้างล่าง เออแล้วแต่คนจะมองนะคุณผู้ชมนะ
ปิดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเตรียมปากกาไว้แล้วกัน
ดูภาพจากหน้าจอของเราเลยพี่บิวกรยานีกับเลขปลายประทัดเลขอะไรจ๊ะ
หนึ่งห้ากับหกสองแปดนี่ไปต่อจ้ะ
ไปต่อกันที่พ่อน้ำสองพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
หยิบเลขจากข่าวเรื่องใกล้ตัวโพสต์บอกกันไปเลยจ้ะ

มาทุกงวดนะและเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาทุกงวด
อ๋อมกับศิลปะน้องจอมทัพคุณผู้ชม ตามภาพเลยค่ะ
บางคนบอกว่ามีเลขหกข้างล่างด้วยนะดูดีนะ
และปิดท้ายด้วยน้องกระดิ่งค่ะมีสองเซต
คือเซตที่คล้ายกับศิลปะของน้องจอมทัพ

เห็นไหมน้องกระดิ่งบังอยู่แต่เขาบอกว่าเห็นไปหนึ่งสี่สามกัน
แล้วแต่คนมองนะ เออแต่อีกเซตนึงไม่ห่างกันมาก ตาลาย

ค่ะเอาเป็นว่าก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะ
ใช่ตัวเลขมันเยอะเหลือเกินอันนี้ไง
นี่ไงนี่ไงเลขสองอยู่ริมสุด
ลองดูคุณผู้ชมนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ